เบบี้โลชั่นดีนี่ออร์แกนิกปราศจากสารเคมีอันตรายดีนี่พิสูจน์แล้วว่า
สวัสดีครับ ข่าวใส่ สวัสดีค่ะ

พรุ่งนี้จะหนาวอีกแต่อย่าไปพูดเดี๋ยวมันเป็นลาง

มันเป็นแบบเสื้อที่ซื้อมาเพื่ออะไรที่มันมีสำลีข้างในอย่างนี้ไง

วันนี้คนขนเสื้อกันหนาวออกมาใส่กันรุ่มเลยล่ะค่ะ

ดูหนาววันนี้หนาวต้องแต่งอย่างนี้ อย่างนี้

เมื่อเช้าบอกว่าเชียงใหม่เหลือแบบสิบกว่าองศาสิบ ต้นๆอะ ใช่

แต่ละพื้นที่แต่ละคนก็บอกเชียงรายเป็นยังไงกันบ้าง
อีสานเป็นไงกันบ้างก็ส่งเข้ามาบอกเรากันหน่อยนะฮะ ใช่

ความหนาวเนี่ยวันที่สิบเจ็ดหมดแล้ว
แป๊บเดียวเอง แต่ว่า

ถ้ารีบขนรีบขนแบบว่าเนาะ

เอาไปเรื่องแรกวันนี้ก่อนนะฮะ
ก็มีกรณีก่อนหน้านี้นะครับที่มีเอ่อ

แล้วก็มาขี่รถมอเตอร์ไซค์อยู่ด้านล่าง

ใช่แล้วก็ล่าสุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
ก็คือเมื่อวันที่แปดพฤศจิกาที่ผ่านมานะครับ
ปรากฏว่ามีบุตรสาวของผู้เสียชีวิตรายหนึ่งนะฮะ
เป็นคุณป้าท่านหนึ่งวัยห้าสิบปีบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
แม่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปซื้อข้าวตอนเย็นที่ตลาด
ห่างจากบ้านแค่สองกิโลเมตรเท่านั้นเอง
พอขากลับเนี่ยนะฮะต้องกลับรถตรงจุดเกิดเหตุ
มีรถมอเตอร์ไซค์ขี่มาชนนะ
โดยคนกลุ่มนี้เนี่ยมักใช้ถนนสายดังกล่าวเนี่ยนะครับ

คือแก๊งทริปน้ำไม่อาบ
สำหรับเหตุการณ์อ่าสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะสร้างความเสียใจกับครอบครัวเป็นอย่างมากนะครับ
เพราะแม่เนี่ยเป็นคนแข็งแรงทุกวันต้องออกไปทำไร่ทำนา
ตอนเย็นเนี่ยก็ไปตลาดนะฮะไปซื้อข้าวของเป็นประจำ
ฉะนั้นเนี่ยนะขอให้คนบิ๊กไบท์ที่มาเพชรบูรณ์ลดความเร็วลงหน่อย
จะได้ไม่ต้องเกิดความสูญเสียแบบนี้อีกนะฮะ
ทั้งนี้จากการตรวจสอบก็พบว่าแก๊งบิ๊กไบท์กลุ่มนี้นะครับ

แล้วก็ในโลกสังคมออนไลน์เนี่ยด่ากันยับเลยนะฮะ
ทั้งพฤติกรรมที่มันแบบใช้ไม่ได้แบบนี้
คือคนที่เสียชีวิตนะครับชื่อคุณยายหนูภูลายยาวอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี เนี่ย
ครับ คือก็นำตัวส่งโรงพยาบาลบึงสามพันนะ

ก็คือถูกชนนะฮะมอไซค์ชน
ก็คือไอ้แก๊งที่ไปบึ้นบึ้นบึ้นบนภูทับเบิกนี่แหละถูกต้องไหม

ปรากฏว่าลงมาข้างล่างก็ไปขับแข่งกัน

อืมทีนี้เนี่ยประเด็นที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า
ทางฝั่งของที่ถูกด่าว่าเป็นขยะคือแก๊งนี้
เขาก็มีการโพสต์ขยะรำพันนะ
คือเขาบอกว่าทำไมเหรอเขาขอปีละครั้งไม่ได้ไง

โอ้ อ่า

มันก็ได้ถ้าสมมุติคนมันไม่ได้ไปพักผ่อนหรือเปล่า

ถึงแม้ว่าจะไม่มีเสียงดังอะไรก็ตามแต่แต่ว่าไอ้บื้นบื้นมัน
เขาบอก เขาขอปีละครั้งแต่คนนี้ปีละครั้งแล้วคนตายวันมันออก

ก็นั่นไง อืมใช่ อะปีละครั้งสมมุติมันจะต้องปีละครั้งเหรอก็
ส่วนใหญ่ทริปที่เป็นแบบพวกบิ๊กไบท์หรือว่าอะไรอย่างนี้

แต่ก็อยู่ที่แบบพฤติกรรมของแต่ละกลุ่มบางทีเขาก็น่ารัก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
บึ้นแล้วเขาไม่ได้เป็นรีสอร์ทนึกออกป่ะทุกคนกางเต็นต์นอนหมด
หมายถึงว่าทุกคนต้องการส่วนใหญ่เนี่ย
แล้วการพักผ่อนก็ไม่ได้ไปอยู่ในรีสอร์ทหรูทุกคนไปตั้งเต็นท์นอนหมดถูกต้องไหม
แต่คราวนี้ไอ้ผลจากการสาบส่งลงมาข้างล่างปรากฏว่าทำคนตายเลยอย่างนี้
แล้วคำถามคือเขาก็มาถามในออนไลน์ว่า๑ปีเขาขอครั้งเดียวได้ไหม
คำตอบของคนไทยจะตอบว่า ก็ไปบึ้นที่บ้านไหมบิดที่บ้าน ตอบว่า
ไปบิดที่อื่นก็ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
นะแม่มัน ที่บ้านเขาไม่อยากบึ้นไงแม่
โรงแรมสมมุติแกจะบึ้นก็บึ้นไปสิเจ็ดโมงเช้าใครอยากจะตื่นวะ
แต่อันนี้มันอาจจะวันเสาร์อาทิตย์น่ะเสาร์อาทิตย์แล้วก็อย่างที่ขอเน้นว่า
ทุกคนนอนเต็นท์หมด ทุกคนนอนเต็นท์หมดเต็นท์แบบว่าถ้าสมมติมีรูปเก่าๆจะเห็นว่าเต็นท์ เต็นท์เรียงเลย
แล้วอากาศเนี่ยคนไทยดีใจทุกครั้งที่เจออากาศหนาว
อากาศหนาวมาปุ๊บพวกเรายิ่งกว่าแบบว่าดีใจทุกคนแบบว่า
อยากจะออกไปสัมผัสอากาศหนาวกันขนาดนี้
เรายังแอบใส่เสื้อที่แบบว่าให้มันดูหนาวเลย

คุณแอปคุณก็พูดไปคนเดียวผมหนาว

โห
คุณนี่มันปากเก่งจริง
จริง แองจี้ขออย่างได้ไหม
เอาไอ้พวกคีนงคีโนมาตั้งแบบ

เลเซอร์ทุกวันนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ย

หนุ่มฉันไม่สอนจราเข้ว่ายน้ำ

อยากลองของมดดำเพราะดูนวัตกรรมเขาแบบโอ้โห
ก้าวไกลเนอะพี่เจอคุณหมอหรือยังก่อน
ถ้าอีกนิดนึงก็คือต้องตัดหัวเปลี่ยนเลยแหละของมดดำเนี่ย
ไม่เดี๋ยวนี้แบบมันเครื่องใหม่ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก

เอาหนุ่มเราไม่ได้ไปช่วงพีอาร์ขายเครื่องเนาะ

สรุปแล้วเอ้าวันนี้เขาก็ถามกลับมานั่นแหละ

สรุปคุณยายที่ตายก็เพราะไปโดนมอเตอร์ไซค์ชน
เออนะเขาก็บอกว่าอยากจะให้ขี่กันเบาหน่อยเพราะว่านี่มันเกิดความสูญเสียขึ้น
นะบางทีไปแข่งไปแว้นกันอะไรอย่างเงี้ย อ่าโอเคอะ
อย่างที่สองฮะ เรื่องเสียโป้ อะไร ทำไม
วันก่อนจำได้ไหมที่เขาบอกมีการค้นบ้านทั้งสองฝ่าย
บ้านเสียโป้ด้วยแล้วก็ชื่ออะไรนะอีกคนนึงอะ

ของเสียโป้ไม่เจออะไร ไม่เจออะไรนี่นี่นี่ตอนจะไปบ้าน
ทำไมเบอร์ตรงท้องล่ะทำไมเบอร์เวลาลงรูปทำไมหุ่นเขาดี
ทำไมออกภาพแบบใส่เสื้อไงเธอใส่ไม่แล้วตอนนั้นเบอร์ทำไมผมไม่เข้าใจเบอร์อะไรนะ
เบอร์เป้านางใส่บ็อกเซอร์ กางเกงต่ำแล้วด้วย
บุรี หนีบบุหรี่ไว้เหรอ
แต่ทำไมเขาถ่ายรูปลงในโซเชียลเขาทำไมหุ่นดีจังเลยอะ

โป้ก็ลงธรรมดาเพียงแต่ว่าน่าจะใส่เสื้อผ้าไง

เออเป็นฟุ้งอยู่
คุณแองจี้ไปแขวะเขาเดี๋ยวเขาก็ตามมาข้างหน้า

เขารู้คุณหลอกคุณว่าคุณหลอกเล่นงานเขาอยู่นะเขารู้นะ
ดูภาพไม่เคยเห็นมีพุงเลยนะใน

ใช่ ตรง ส่วนอื่นก็สักอายุ เพิ่งยี่
พี่รู้ถึงขนาดนั้น เขาใครพี่หนุ่มเขาใครคะ
เขาเนี่ยหลายคนพูดอย่างนั้น

นะสักอะ จะให้พูดจริงๆเหรอ ถ้าพูดออกแล้วไปรับผิดชอบกับเราเองนะ สักทั้งร่าง
ก็นั่นแหละก็เขาค้นทั้งสองฝ่ายปรากฏว่าบ้านเสียโป้ไม่ได้เจออะไรนะฮะแล้ว
วันนี้เสียโป้ก็เลยบอกโอ้โหไม่ได้ทำอย่างนี้ไม่ถูก
จะไปแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เพื่อหาหลักฐานตอนนั้นตำรวจเข้ามาเนี่ยเขาเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติม
ในคดียิงกันที่ร้านนวดสรีย่านราชพฤกษ์เนี่ย
เขาบอกเลยไม่ได้รู้สึกกังวลใจอะไรเลยยืนยันว่าณวันนี้ตำรวจเอง
เขาบอกว่าไงรู้ไหมฮะเอาเถอะเสียโป้จะฟ้องก็ฟ้องมาเถอะ
ไม่มีอะไรเลยไม่รู้สึกกังวลใจอะไรเลย ใช่ทำไม นะฮะ เชิญต่อยังไงต่อ
ไม่รู้สึกกังวลใจอะไรเลยอีหนุ่มอีชั่วยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ
มีการแสดงหมายค้นหมายถึงว่าเขามีหมายสงหมายสารหมายค้นเนี่ย
ที่จะไปบุกบ้านปกตินะครับแล้วก็บอกว่ารู้ก่อนเข้าทำการตรวจค้น
ขั้นตอนตามกฎหมายแล้วก็ยังกล่าวต่อไปว่าในส่วนที่เสียโป้อ้างว่า
หมายค้นมีแค่สองคูหาแต่วันนั้นค้นเจ็ดคูหา
คือเสียโป้มีตึกยาวเลยเป็นเจ็ดตึกเนี่ยนะครับ
ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้ค้นนะฮะบ้านของบีดาของเสียโป้แต่อย่างใด
แต่เป็นการเข้าตรวจค้นแค่สองคู่หาเท่านั้นรวมทั้งการอ้างว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจทำร้ายร่างกาย
แล้วเอาปืนเนี่ยจ่อ เขาบอกว่ากล้องวงจรปิดมี อันนี้กล้องวงจรปิดมีนะฮะ อืม
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการไม่ต้องกล้องวงจรปิดบ้านเสียโป้ด้วย
เพราะตำรวจเขาบันทึกทุกอิริยบทเขามีการบันทึกวีดีโอเอาไว้
มีการทำหน้าที่อย่างชัดเจนไม่ได้เป็นไปตามที่มีการกล่าวอ้างแต่อย่างใด
อันนี้ทางตำรวจเขาพูดอย่างนั้นนะฮะ เสียโป้เขาบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
เห็นว่าเสียโป้เนี่ยต้องมองให้รอบครอบนะจะฟ้องกับตำรวจเนี่ย
จะฟ้องกับเจ้าหน้าที่เนี่ยทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเขาบอกเลย
โป้คิดสักนิดนะหากจะฟ้องกับเจ้าหน้าที่เนี่ย
เพราะหากไม่ใช่ข้อเท็จจริงเนี่ยการแจ้งความเอาผิดเจ้าหน้าที่จะกลายเป็นการแจ้งความเท็จ
หมายถึงว่าเสียโป้เนี่ยไปแจ้งความเนี่ยเดี๋ยวตำรวจเอากลับเนี่ย
คุณแจ้งความเท็จนะโป้เขาว่าอย่างนั้นเลยนะครับ
การฟ้องร้องของเสียโป้เนี่ยเป็นสิทธิ์ทำได้ไหมเสียโป้ทำได้มีสิทธิ์ที่จะทำได้
แต่หากไม่มีความชัดเจนและไม่มีมูลความจริง
ก็จะเข้าข่ายการกระทำผิดเสียเองคือแจ้งความเท็จ
ก็จะโดนหนักอีกหนึ่งกระทงหนึ่งนะครับ
ท้ายว่าเรามีหลักฐาน สุชาติตันเจริญเหรอ?
พ่อพ่อก็เป็นตำรวจตอนไหนล่ะฮะหนุ่ม เห็นชื่อคล้ายกัน เรามีหลักฐานชัดเจนในการเอาผิดผู้ก่อเหตุในคดีนี้อย่างได้แน่นอน
ซึ่งวันนั้นเขาก็ถามว่าอ้าวกล้องวงจรปิดสรุปเจอยังตำรวจบอก
เขาขอเป็นความลับของตำรวจแล้วกันยังไม่มีการแถลงอะไรไม่เช่นนั้นนะฮะศาลคงไม่พิจารณาออกหมายจับหรอก
ส่วนที่มองว่าเสียโป้เนี่ยเป็นคนมีชื่อเสียงเป็นคนที่รู้จักของคนในสังคมนั้น
ทางตำรวจไม่ได้ให้ราคาตำรวจเขาพูดคำนี้เลยว่าเขาไม่ได้ให้ราคา
ตำรวจเขาบอกว่าเขาไม่ได้ให้ราคายืนยันว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใครใหญ่มาจากไหนใหญ่ขนาดไหนก็ช่วยไม่ได้
หากกระทำผิดกฎหมายก็ต้องถูกดำเนินคดีเท่าเทียมกับทุกคน

นี่ไงนี่ไงนี่ไง เออ นะ ใสไงใสวัยรุ่นชอบ
ใช่แต่ภาพเมื่อกี้มันไม่เหมือน
ไม่เพราะเราไม่เคยเห็น เธอลองไปโหลด

ทุกอย่างธุรกิจเขาทำเกี่ยวกับเขาเก่งออนไลน์กับพวกเรา

เขาชื่อเสียโป้เอ้ยเขาเปลี่ยนเป็นเสียโป้โป้อานนท์
ชื่อจริงชื่อนายเสียโป้นามสกุลโป้อานนท์

เขาชื่ออานนท์ อานนท์
ชื่ออานนท์แล้วก็นามสกุลอะไรสักอย่างนี่แหละ
พอจำเปลี่ยนชื่อแบบนี้ปุ๊บคือจำง่ายเลยทีนี้

เปลี่ยนเป็นนายเสียโป้โป้อานนท์นามสกุล
นี่นะตามบัตรประชาชนเลย
เพราะว่าเขาบอกว่าหนึ่งเนี่ยคือเห็นคนเรียกกันบ่อย
ก็เลยเปลี่ยนซะเลยแล้วสองเนี่ยเขาไม่อยากให้วงตระกูลเขาแปดเปื้อน

หมายถึงอาหารที่ทหารเขาได้ทานกัน

เคยเห็นไหมนี่เขามีชาวเน็ตก็มาแห่แชร์เมนูทหารน่ากินมาก
ทุกมื้อได้สารอาหารครบถ้วนไม่ต้องไปแบบว่าร้านดังก็มีเหมือนกัน
เป็นที่ฮือฮามากค่ะกับเมนูอาหารของเหล่าทหาร
ก็ออกมาแชร์รูปภาพอาหารของเหล่าทหาร
ซึ่งก็มีข้อความบอกว่าไม่ต้องไปตระเวนตามร้านอาหารดัง

โรงเลี้ยงปตอสองทับหนึ่งรอ
สั่งเลยจะเอาเมนูอะไร

ไม่ว่าจะเป็นข้าวผัดน้ำพริกปลาทูเอ่ย
ผักไทยกุ้งสดข้าวหมกไก่อาหารอีสานอาหารต่างประเทศก็มีอีกเหมือนกันนะ
อย่างสปาเกตตี้สลัดพิซซ่าเฟรนด์ฟรายสไก่ป๊อปหรือว่ายากิโซบะ
สำหรับใครที่ว่าแบบกินหรูอยู่สบายเกินไปหรือไม่นั้น
และเขาได้กินอาหารแบบนี้ทุกมื้อเนี่ยจะเกินงบหรือเปล่า
เขาก็ได้ลงภาพเมนูธรรมดาด้วยเช่นกัน
บางวันก็เป็นเมนูธรรมดานะทำให้เราเห็นถึงความหลากหลายในทุกมื้ออาหาร
ไม่ใช่เพียงแบบว่าน่องไก่หนึ่งน่อง
หรือว่าจะเมนูประหลาดที่มักพบเห็นได้บ่อยครั้งเท่านั้น
แต่แน่นอนค่ะว่าต้องมีหลายคนที่คิดว่า
รูปถ่ายเหล่านี้เป็นเพียงแค่ถาดโชว์หรือเปล่า
ไม่ได้มีแค่ถาดเดียวนะเขาก็ยังยืนยัน
เมนูดังกล่าวมีหลายถาดพร้อมสำหรับทหารทุกนาย
แล้วก็ปริมาณอาหารในแต่ละถาดนั้นไม่ได้มีน้อย

ทานกันอะ ตายก็อาหารดีเนอะ

คือมีสลับไปมีทั้งแบบโอ้ดี
บางวันก็เป็นเห็นแบบว่าผัดไทยห่อไข่มีกุ้งอันนี้เป็น
มีแต่ละวัน นี่นะ อันนี้ ข้างล่างเนี่ยข้างล่างอันเนี้ยขวามือนี่อะไรเนี่ย
เหมือนกับเป็น เป็นหมูอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ

บางวันมีอาหารฝรั่งแมสปาเกตตี้เอ่ย
ซูชิไส้กรอก ไส้กรอกคุณพระดำชอบกินมากนะ
บ้าน่ะมีขนมจีบสาระเป๋ามีข้าวต้ม
ใช่มีแบบว่าโอ้โหแต่พอ

กินอาหารกันแบบนี้มันแบบเวอร์วางเกินไปหรือเปล่า
ครั้งนั้นเขาก็เลยตอบกลับมาบอกว่าจริงแล้วไม่ใช่

อย่างน่องไก่หนึ่งน่องก็เป็นแบบปกติทั่วไปก็

คือปริมาณอาหารแต่ละอันเนี่ยไม่ได้มากไม่ได้น้อยจนเกินไป
คือเพียงพอแล้วก็รองรับสำหรับทหารทุกนายได้
เอาจริงนะจะหาว่าเวอร์วังเกินไป
ทั้งหมดคืออะไรรู้ป่ะมันอยู่ที่คนทำอะ

หมูมันก็ต้องซื้อมาเหมือนกันถูกต้องปะล่ะ
แต่ก็แค่ว่าเราจะไปดัดแปลงเป็นหมูอะไร
อย่างสปาเกตตี้อะมันก็ไม่ได้ต่างจากข้าวถูกต้องปะล่ะ

ข้าวหมกไก่มันก็คือข้าวกับน่องไก่ป่ะ
คือจริงโรงเลี้ยงเขาก็แบบว่าอยากจะเสนอให้ฟังว่า
ของเขาเนี่ยทหารควรได้รับประทานอาหารที่ดี

แล้วก็นี่ควรเป็นตัวอย่างของโรงเลี้ยงอาหารอื่นต่อไปด้วย

ต้องชื่นชมแผนกครัว
คุณมดดำมีแฟนคลับของคุณที่อยู่ในทวิตเตอร์นะเขา
ส่งทวิตเตอร์มาเขาชื่อน้องหวังยิโบ หนึ่งหกหนึ่งเก้าเขาบอกว่าตอนนี้เขากำลังออกกำลังกายกินยาเผื่อวันหนึ่งเขาจะออกจากบ้านไปเจอพี่มดดำ อุ้ยแต่ขอบคุณค่ะน้องอย่าผิดหวังนะ
ถ้าสมมุติเจอพี่เนี่ยผิดหวังจะเจอกัญชัยเนี่ยอมหิตแล้วผิดหวังน้องจะผิดหวังกว่า
เขาบอกว่าเขาเป็นแฟนคลับของของคุณมดดำ

เจ๊กว่างจะเป็นแฟนคลับเราแน่เลยน่ารักจริง
บอกว่ามดดำเราก็ชอบยิงเลเซอร์
แต่เราทำที่พกศ.

เขาบอกวันนี้คุณใส่ฮูตแล้วน่ารักมาก

ขอบคุณค่ะ ส่งทุกวันนะ

เร็วดี เวลาเขามีเรื่องอะไร ไม่ฉันอยาก
จะให้เธอให้ความเป็นธรรมกับทุกรายการเท่ากัน
เพราะกลางวันหรือรายการที่เธอทำกลาง

ถึงจะให้เห็นความแตกต่างว่า

อันนี้สถุนหรือยังไง

ก็ทำไมดัดจริตก็เธอดูความดัดจริตตอน ยังไงอะไรยังไงตกกลางเย็นปุ๊บเนี่ยกูหันไปเนี่ยช่วยอ่านหน่อยสิสนใจไหมล่ะอ่านทวิตเตอร์ ผมก็ดูเหมือนกันมาตรฐานคุณ
แฉของคุณกับอันนี้ก็ไม่เหมือนกัน เหมือนฉันก็นั่งเล่นโทรศัพท์

จะทุน คุณแม่ คุณแม่ แต่คุณแม่เงียบเลยนะ ไม่ไม่ไม่ปฏิเสธ อุ้ยคุณแม่เงียบเลยอะ
อันนี้ดูรายการนี้ดูผู้ดีผู้ดี
ลองไปดูแฉนะโอ้โหเฮ้ยจริงๆ

มันถูกใจใช่ไหมมันโดนแทงใจเลยใช่ไหม

ก็วันดีคืนดีมันจะขึ้นรายการฉันบอกแองจี้หยุดก่อนห้ามขึ้น

ข่าวใส่ไข่ตอนเช้าตีห้าตีสี่ไม่
สี่ปุ๊บโอ้โหเนาะเกิดแล้ว

ช่วงนี้แบบว่าเราได้แบบว่าพอแล้ว
เกิดมาเกิดไปแล้วหลังจากที่เหลือแก่เจ็บตายแล้ว
ประคองอย่าให้แก่กว่านี้แล้วกัน พักก่อน

มีการถึงขนาดถ้าทำรายการเพื่อช้อปปิ้งอะ

อัปเดตสภาพอากาศกันหน่อย
เมื่อกี้ที่ส่งมาขอโทษด้วยก็ชื่อที่เป็นแฟนคลับคุณ

หวังยี่ป๋อหนึ่งหกหนึ่งอะไรเนี่ย

ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้ไปอ่านว่าเป็นหนังหวังหวังยี่โบอะไร

นางเคยมาดูหมอชื่อดังพม่าแถวใกล้บ้านเรา

เมื่อวานเจอน้องคนนึงที่ชื่อน้องแพมที่เป็นมิสแกน

อะเคยไหมไม่รู้อะเขาดูไพ่แต่เขาเป็น
มิสแกนสองพันสิบเจ็ด พูด ก็หนูบอกแล้วไงคนไหนที่
พอรู้ปุ๊บใช่ไหมพอพี่มดรู้ว่า

อีที ตาย แต่พี่สาวเขาก็ดูได้หนุ่ม

น้องสาวเขาอะนางก็เขียนมาหมดอะไรอย่างเงี้

คุณรถเมย์เขากินกันน่าสงสารจะตายตามข่าวเนี่ยเขาบอกว่า
คือเขาทำเพื่อเป็นตัวอย่างให้ดูว่าโรงเลี้ยงอื่นเนี่ยจะได้ทำแบบนี้
แบบให้ทุกคนอะต่อไปนี้น่าควรจะทำอย่างนี้แบบ

มาโอเคดูเรื่องอุณหภูมิกันนิดนึงลดลงอีกอะนะคะ
วันนี้กรมอุตุได้พยากรประจำวันนี้
บอกว่าขณะนี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นเนี่ย
กำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน
ลักษณะแบบนี้ก็ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงค่ะ
อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
ส่วนยอดดอยแล้วก็ยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด
ขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ดูแลสุขภาพด้วยเนื่องจากว่าอากาศที่หนาวเย็นลงนะคะ
สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทย

ประกอบกับมีห่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมประเทศมาเลเซีย
ทำให้ภาคใต้ก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง
ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกที่สะสมด้วย
ซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ
ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรงโดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงมากกว่าสามเมตร
ก็ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
และเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่ง
และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าขนอง
ในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ พฤศจิกายนนี้ค่ะ
อืมนะฮะอันนั้นที่เราบอกว่าพี่หนุ่มบอกอีกรีบเอาเสื้อกันหนาวมาใส่กันซะ
กี่วันนะคะพี่หนุ่ม ห้าวัน ถึงวันที่สิบเจ็ดอะ ห้าวัน เนาะ
เหมือนตอนนั้นที่เราปีที่แล้วที่คุณแม่บอกบอกว่าเออเนี่ย
อย่าเพิ่งรีบซักแห้งนะ อย่าเพิ่งซักแห้งนะ
คุณแม่บอกให้รีบเอามาใส่หนูก็คุณแม่เดี๋ยวก็มาหนาวอีก
ไม่มีความหนาวเลยนะแต่เขาบอกปีนี้

มันลานีย่ามันน่าจะหนาวน่าจะ
เมื่อช่วงเช้ารู้สึกว่าที่ตัวเมืองเชียงใหม่อะ

แล้วก็มีทะเลหมอกเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
หมอกหรืออะไรเธอทะเลหมอกหมอกจริงใช่ไหม

น้องนุ้ยนะครับไปถูกสุนัขรุมกัดนะฮะขณะขี่จักรยานยนต์เนี่ยไปตามถนนในหมู่บ้าน
สายบ้านทุ่งแฝกนะฮะที่เทศบาลตำบลกบินบุรี นะฮะจังหวัดประจินบุรีเนี่ยนะครับ
ก็ไปซื้อนมให้หลานในช่วงเวลาเกือบพบขั้น
ปรากฏว่ามีสุนัขตัวหนึ่งเนี่ยวิ่งมาแล้วก็ตัดหน้ารถ
จนทำให้รถมอเตอร์ไซค์ล้มลง
จากนั้นสุนัขสี่ห้าตัวนะครับเข้าไปรุมกัดเธอนะฮะ
จนกระทั่งเธอนั้นมีบาดแผลชะกันหลายแห่งทั่วร่างกายเกือบสิบจุดด้วยกัน
ฟันหน้าเนี่ยหักไปสองซี่ แล้วก็ไปแจ้งความนะฮะลงบันทึกไว้เป็นหลักฐาน
โดยเจ้าของสุนัขปฏิเสธการรับผิดชอบครับ
โดยบอกว่าสุนัขดังกล่าวนั้นไม่ใช่สุนัขของตนเอง
แต่มาอาศัยอยู่ให้อาหารกินเท่านั้นเอง
แล้วก็ได้ให้ค่ารักษาพยาบาลเป็นเงินทั้งหมด สี่พัน บาทนะครับ
โดยทางเจ้าของสุนัขก็อ้างนะครับว่าผู้ได้รับบาดเจ็บขับรถผ่านหน้าบ้าน
ซึ่งเป็นถนนหลวงในยามวิการนะฮะ
แล้วก็ไม่ระวังตัวเองจึงถูกสุนัขนั้นรุมกัด
จนผู้ได้รับบาดเจ็บนั้นนำไปโพสต์ในสื่อออนไลน์แล้วก็เฟซบุ๊ก
ส่วนทางด้านประสุทธิ์จังหวัดประจีนบุรีครับ

รวมถึงกองสนสุขเทศบาลตะบนกบินบุรี
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบกลุ่มสุนัขที่อาศัยอยู่หน้าบ้านของลุงสุมิตร
เพื่อไปยิงยาสลบแล้วก็จับไปกักขังไว้
เพื่อไปรอดูนะฮะว่ามีอาการของโรคพิสุนักบ้าหรือเปล่า
แล้วก็มีการทำหมันให้กับสุนัขเพศเมียด้วยนะครับ
ทางด้านในอเนกประชาชนในระแวกนี้ก็บอกว่า
ตนเองเนี่ยเคยถูกกลุ่มสุนัขกลุ่มนี้วิ่งไล่กัดแล้ว
หลังจากนั้นก็ไปฉีดยาแก้พิสุนักบ้ามาแล้วสองครั้ง
ไม่มีใครรับนะครับว่าเป็นเจ้าของ
มีแต่คนบอกว่ารักสัตว์
จึงให้อาหารสุนัขกลุ่มนี้กิน

ใครรักสุนัขก็เอาไปเลี้ยงที่บ้านเลย
ไม่ใช่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรก็ออกมาต่อต้าน
และคัดค้านมันไม่ยุติธรรมกับเขา

อันนี้ที่ทางทางคุณอเนกเขาบอกมานะฮะ

ก็ได้ให้เจ้าหน้าที่ไปจับสุนัขที่มีอยู่
เอาไปไว้ในการดูแลของตนเองที่บ้าน

ยิงยาสลบสุนัขตัวที่คาดว่าจะกัดคนเนี่ยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลายิงยาสลบ สิบห้า นาที
สุดท้ายจับสุนัขได้ทั้งหมดครับ

เป็นเราอย่างเงี้ยจะเลี้ยงเหรอ

คิงดูถูกนักข่าว

เราไปยิงโดนนักข่าวเขาจะสลบไหมอะนักข่าวสลบไหมคะ
วันนั้นมันเฉียดมันโดนก้นแล้วมันก็บึ๊ดออกไป

ลับอยู่แล้วไหวนักเท่าไรอ่ะจักรหลับเลยอ่ะ
เก็บอะไรทั้งออนไลน์ทั้งทีวี
เอ้ยคราวนี้ยิงไปยิงไปยิงถูกตูด

ดีนะมันไม่ได้แบบปักเข้าไปแบบนั่นนะ
โอ้โหไปงั้นตายนะหลับได้เหมือนกันนะ

แบบว่าจากสี่หมื่นกว่าหรือหมื่นกว่าบาทอย่างนี้
โดยเฉพาะทีวีที่คุณแม่บอกหมดเลยนะ
หมดเกลี้ยง เจ็ดสิบนิ้ว เหลือสองหมื่นสองเธอยี่ห้อที่เราซื้อกันเนี่ยแหละ หมดเลยใช่ไหม โอ้โห
เออเออปรากฏว่าเขาบอกว่าอะไรนะ
ลดมากกว่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เต็มไปหมดเลยอะ

เครื่องกองอากาศไม่ทันเขาก็เลยบอกว่าวิธีคนไทยเนี่ยทำถึงขนาดไหนรู้ไหมเมย์

แล้วเที่ยงคืนปุ๊บปั้ง จ่ายเงินปั๊บ
ว่าแบบจะมีการส่งส่งแบบว่าให้เรา
หลังวันที่สิบเจ็ดสิบแปดนู่นน่ะต้องขอเคลียร์
อะไรไปบ้าง หนูซื้อตู้เย็นกับเครื่องเครื่องกรอง

ตู้เย็นก็ถูกกว่าแบบหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้เลยอะ
เมื่อวานเนี้ยเครื่องสำอางบางยี่ห้อเนี่ย

นี่ คุณคุณถั่วเขียวคือชื่อฉัน อะไรกันหนุ่ม
เขาบอกว่าคุณพี่มดดำเนี่ยนะขาสวยขาเล็ก

เห็นที่ค่ายมวยกำลังยืนเตะกระสอบทรายอยู่แอดแอดแอด

ไอ้ที่น้องเห็นน่ะขาแน่หรือเปล่า

แต่เขาบอกว่าข่าวนะ

อีเท่าวันหนึ่งถ้าเธอเป็นเกณฑ์ฉันเรียกเธออีเกเท่า
เดี๋ยวก่อน จริง
อีหนุ่มเธอคิดอะไรที่ระยำตำบอลอะ

ผมผิดตรงไหนเหรอเขาอาจจะเห็นแขนก็ได้
คุณมันคิดเยอะ

เกลียดจะพูดถึงสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดแล้ว
อีบ้าเข้าต่อไม่ถูกเลยสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด
เมื่อวานนี้เปิดสถิตินะฮะเราขอกลับไปที่ลาซาด้า

แสนบาทในหนึ่งออเดอร์คุณคิดดูเอาเองแล้วกัน
ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับช้อปปิ้งสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด

ได้ทุบสถิติการขายสินค้าได้ทั้งหมดนะ

โอ้โหล้านล้าน เมสองจุดสอง

พบว่าคนซื้ออะไรมากที่สุดรู้ไหม

อย่าถามถ้าคุณถามผมก็ต้องถามอย่างนี้ว่าผมไม่ทราบ

โอเค เชิญ เชิญ นะ หนุ่มนะ

แก่ออเดอร์ที่มีมูลค่าสูงสุดทั่วภูมิภาคในแคมเปญนี้
ที่มาจากนักช็อปไทยก็คือออเดอร์หนึ่ง๓แสนหกนะ

แองจี้ถ้ามุติเราซื้อทีวีสองเครื่องก็ห้าหกหมื่นแล้วนะ

และเจ็ดสิบนิ้วเราจะต้องซื้อกันนะเธอมาสองหมื่นกว่า

ได้ก็ต้องเรียกเร่งไปมาทำให้อะไรอย่างนี้
ทำไงอะคือก็คือแบบก็คือต้องซื้อมันต้องจองต้องอะไรเยอะแยะพี่หนุ่ม

หมายความว่าสมมุติเราสั่งเราโยนไปในตะก้าแล้ว
เราสั่งซื้อเนี่ยเสร็จแล้วมันก็จะถามนั่นถามนี่แล้ว

แล้วก็ถ้าเกิดคนแบบว่ารู้ช่องทางก็ต้องไปหาบัตรโคอ่า
บาร์โค้ดที่เป็นโค้ดไปลดราคาอีก

ไม่แต่มันก็วันนี้ราคาปกติแล้วไง

ลดเท่าสิบเอ็ดเข้าสิบเอ็ด มันไม่ลดมันเพราะว่าเขาบอกมันเป็นวัน ทำไมอะ

สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดเนี่ยโปรโมชั่นดีสุด

มีไหมแบบยี่สิบเดือนยี่สิบปี

ยี่สิบวันที่ยี่สิบเดือนยี่สิบปีสองศูนย์เนี่ย

ไม่รู้จะมีเดือนยี่สิบมี

มีกรุงเทพชนบุรีสมุทรปาการน้อง
เงินสะพัดอลิบาบาเผยยอดขายวันคนโสดเนี่ย

ยอดขายจากมหากรรมวันลดราคาประจำปีฉลอง
วันคนโสดเนี่ยทะลุแล้วเจ็ดหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐน่ะ
ก็เท่ากับ สองจุดสอง ล้านล้านบาทนะ

แล้วก็จับจ่ายมาหลายเดือนเนื่องจากสถานการณ์โควิดเนี่ย
ก็เลยพากันควักกระเป๋าช้อปปิ้งกันอย่างมากมาย
บ่งชี้ถึงสภาพการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีน

หลัง เหนื่อยเหนื่อยนะฮะ
หลังจากที่แบบว่าพ้นจุดเลวร้ายที่สุดมาแล้ว
ในการผ่านแพร่ระบาดของโควิดเนี่ย

ที่ไปดิ้นอยู่กับฉากแล้วกูอ่านข่าว
คุณแม่เกาให้หน่อย ไม่ต้อง ไปเรียกอีไปมาโอ๊ย

ว้าย จริงๆมัน

จิ๊บเลย เดี๋ยวให้อ่านข่าวนี้คุณแม่ไหมสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดเหมือนกัน เต็นท์ออนไลน์ใช่ไหม เชิญ
เธอสิหนุ่มเขาเขียนว่าหนุ่ม
พี่หนุ่ม อะไรอีกอะ

เต็นต์ออนไลน์สินค้าถึงบ้านถึงกับร้องลั่น
ก็บอกการซื้อของออนไลน์ก็เป็นสิ่งที่หลายคนต้องระวังเหมือนกัน

มีหนุ่มรายหนึ่งนะครับอยากนอนเต็นต์มากกับแฟนสาว
ก็สั่งซื้อเต็นต์สีชมพูผ่านร้านค้าแห่งหนึ่ง
แอปพลิเคชันดังในราคาที่น่าสนใจสุดไม่ถึงพันบาท
สุดท้ายมาส่งที่บ้านเปิดออกมาดู
กลายเป็นเต็นต์ขนาดไซส์เล็กสุด

เนี่ยนะฮะพร้อมกับอธิบายบอกว่า
เมื่อสั่งซื้อเต็นต์ลายดอกไม้ว่าจะกางนอนกับแฟน
สิ่งที่คิดและสิ่งที่ได้แง่นี่นะฮะ

ทำให้ร้านค้านั้นเสียหายนะฮะ
แต่ว่าโพสต์เพื่อเตือนให้คนอื่นที่ชอบซื้อของออนไลน
ก่อนตัดสินใจอ่านรายละเอียดของสินค้าให้ดีๆซะก่อน

เออจริง

เพราะเราลืมดูไซส์บางทีเราดูจากรูปเนาะเขาถ่ายใกล้
อันนี้มันสำหรับเต็นต์หมาเต็นต์แมวเปล่าวะ

แต่คนที่ชมมดดำเนี่ยชมถูกแล้ว
เป็นการแสดงนะ
อยากให้มารู้จักจริง

แล้วอยากจะรู้ว่าจะส่งมาอย่างนี้อีกไหม

ผู้ดี แล้วตกกลางคืนสี่ทุ่ม รายการไหนคือตัวจริง รายการที่เป็นผู้ดีสุดแล้วใช่ไหม อ่านี่ผู้ดีมาก
เอ้าพักก่อนเขาแห่เดากันนะจะมีคนแต่งงาน
ใครอีกอะ คู่ไหนอีกอะ ใช่เหรอ จริงเหรอ โม้แล้ว ยา ไม่รู้ก็ มีอีกเหรอ

เจ๊มอยอันนี้เจ๊มอยใช่ไหม อันนี้เจ๊มอย เจ๊มอยเจ๊มอยร้อยแปด
เจ๊มอยและอีกคนนึงเขาชื่อเจ๊ม้อย เจ๊ม้อย วี พลัส อ่านั้นอีกอีกอีกอันหนึ่ง ม้อยใช่
เป็นเรื่องเป็นราวนะฮะที่ทำให้ชาวเน็ตเนี่ยแตกตื่นไปตามๆกัน ตามตามกันเนี่ย ตำตำก็คือเขาตำกันเนี่ยแหละ ตามตาม ตำตำตำ ตำกันเขาตำกัน
เจ๊มอยร้อยแปดได้ออกมาโพสต์ข้อความปริศนาอีกครั้งหนึ่งอีกไม่กี่วันน่าจะมีข่าวใหญ่อีกข่าว
งานนี้ชาวเน็ตเลยสงสัยพร้อมคาดเดาเป็นจำนวนมากว่าข่าวใหญ่นั้นคืออะไร
โดยส่วนใหญ่เนี่ยคาดเดาถึงการแต่งงานของนางเอกซุปตาชื่อดังสองคน
คือ อย่างคู่ของแต้วกับไฮโซประไนจะแต่งเขาเหรอ นะฮะยังหรอกเขาจะรีบแต่งทำไมอะ ไม่รู้
แล้วก็ทั้งสองคนนี้จะมีข่าวดีแต่งงานกันเพราะทั้งสองครอบครัวได้เจอกันแล้ว
เดาว่าอาจจะเป็นคู่ของแมทกับสงการที่ตอนนี้เปิดตัวกับครอบครัวฝ่ายชายไปเต็มที่แล้ว
อย่างไรก็ตามนะคงต้องลุ้นข่าวใหญ่ว่าจะเป็นข่าวใครและคนไหนคู่ไหน
พุ่งเป้าสองคู่ใหญ่อย่างนี้เลยนะ อืม สองคู่ใหญ่เลยนะ ถ้า
ถ้าดูถ้าเกิดเปรียบเทียบเฉพาะสองคู่นะคะต้องคู่คุณสงการคุณแมทมากกว่าหรือเปล่า
มีโอกาสมากกว่า แต่ผมผมผมว่าที่เจ๊มอยเขาขึ้นอะเขาไม่น่าจะ
หมายถึงเรื่องนี้ ใช่ไหม หมายถึงเรื่องนี้หรือเปล่า ข่าวใหญ่ ไม่ใช่เรื่อง

อาจจะไม่ใช่เรื่องแต่งงานหรือเปล่าเพราะเขาไม่ได้บ่งบอกนี่ใช่ไหม

พี่มดดำเคยเจอคุณมดดำใส่บาทหน้าบ้านตัวจริงน่ารัก
มีคนชมเมื่อกี้นี้พี่ไปจอดรถใส่บาทหน้าบ้านเขา

เคยเจอคุณมดดำที่ไฮโซบาร์โฮสเป็นกันเองมาก
เดี๋ยวก่อนนะมันต่างกันเมื่อกี้มากเลยนะ

ก็คือเป็นข่าวเป็นเรื่องนี้พอดี

เคยเจอคุณมดดำที่เซเว่นแถวโยธิพัฒนาสามค่ะ
เมื่อก่อนอยู่นั่นที่พัฒนาถามเมื่อก่อนอยู่ร้อยหนึ่งไงอัดรายการร้อยหนึ่ง

นี่ที่ค่ายมวยในซอยบ้าน
เคยผ่านบ้านพี่ด้วย โอเค พอแล้วฮะอ่านข่าวฮะหนุ่ม รถเมล์รถเมล์รถเมล์
คู่นี้แต่งแน่นอนคุณปั๊บคุณใบเตยนะคะ
ก็วันที่สิบห้าพฤศจิกายนนี้ซึ่งก่อนหน้านี้
คุณปั๊บคุณใบเตยก็มีภาพพรีเวดดิ้งออกมาน่ารักให้เราได้เห็นกัน
ล่าสุดค่ะก็มีภาพสวยงามอีกแล้วที่ทั้งคู่แล้วก็ครอบครัว
ควงกันไปกราบขอพรและเข้ารับประทานน้ำพระพุทธมนต์
สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายก
เพื่อเป็นสิริมงคลในการดำเนินชีวิตคู่ต่อไปนะคะ
ซึ่งคุณปั๊บเองก็มีการเขียนบรรยายรูปของเขาไว้สักนิดนึง
บอกใกล้วันสำคัญเข้าไปทุกที
เมื่อวันก่อนผมเตยแล้วก็ครอบครัวได้มีโอกาสไปเข้ากราบขอพร
แล้วก็รับประทานน้ำพระพุทธมนต์จากสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายก
แล้วก็มีการถวายเครื่องสังขทานแก่พระพิสุขสงฆ์
ณวัดราชบพิษสถิตมหาศรีมารามราชวรวิหารนะคะ
เพื่อเป็นสิริมงคลในการดำเนินชีวิตคู่
แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีพิเศษมากในชีวิตสำหรับผมเหลือเกินครับ

ก็มีการขอบคุณหลายคนกันไป

เรียนเชิญพี่มดดำคชาพาตันเจริญและผัว

ต้องขออภัยอยู่ก็คือนัดนางแล้ว
เราไปไม่ทันไงวันนั้นติดประชุมกับเธอไง
วันที่สิบห้าเขาแต่ง
ปั๊บพี่ได้การ์ดแล้วได้การ์ดหมดแล้ว อืม เอ้า
โอเคนะครับไปอีกเรื่องหนึ่งของคุณโทนี่และคุณแก้ว

อีกหนึ่งเดือนจะวิวากันแล้วนะครับเพื่อนเจ้าสาวสิบแปดคน
ทั้งคู่นั้นก็จะเข้าสู่งานวิวาแล้ว นะครับ
ก็มีคนไปสอบถามนางด้วยนะเอ่อบอกเพื่อนเจ้าสาวในสิบแปดคนเลยเหรอ
เขาก็ตอบไปเพื่อนเจ้าสาวสิบแปดคนครับ
ฝั่งเราพยายามมาให้เท่ากันอยู่นะเพราะเพื่อนเราเนี่ยไม่เยอะมาก
ไม่ได้ตั้งใจจะเชิญแขกมากมายอะไรนักนะฮะ
ก็คือจำกัดจำนวน รู้สึกว่าอันดับแรกในครอบครัวก็ให้ครบก่อน
แล้วก็เป็นเหมือนผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายก็น่าจะมาสักสองร้อย
พี่หนุ่มเสร็จยังคะมีข่าวด่วนเข้ามา

ชื่อคุณอาร์ตนะคะคุณมดดำเคยจีบเพื่อนผมครับ
สมัยกลับมาจากเมืองนอกใหม่ไปที่ผับตรงวิภาวดีของคุณมดดำ
สมัยก่อนชอบแต่งตัวแนวทาทายัง

เหรอไม่เคยไม่เคย ไม่คุณไม่คุณ

สมัยกลับมาจากเมืองนอกพี่แต่งตัวแบบไหน

คุณอาร์ตคะส่งข้อมูลมาเพิ่มเติมกว่านี้ค่ะ
แค่นี้ยังไม่รู้เรื่องนะคะ แล้ว
ไม่วันนี้มันอะไรเหรอไม่มีข่าวจะอ่านกันเหรอ

หรือว่าอยู่ที่ช่องสามก็เดินไปเดินมา
คุณผู้ชมเขาเขียนมาเขาเขียนเหมือนกัน

มันเอามาจากเกาหลีมันอร่อยแบบไม่เหมือนสาลี่ไทย

หนุ่มอะไรหนุ่มกินคนเดียวจะหมดจานแล้วเนี่ย นี่ กินไปสามชิ้นแล้วเนี่ย
ให้คุณผู้ชมดูกันก่อนวันนี้ค่ะ
เรามาพูดถึงความอร่อยของผลไม้ลูกกลมลูกใหญ่นี่นะคะ
รสชาติอร่อยแล้วก็หวานฉ่ำอย่างสาลีเกาหลีค่ะ
นี่ดูดีลูกเขาใหญ่มากนะแองจี้

ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงฤดูการของเขานะฮะ
ใครที่ฟินกับความหวานหอมเนื้อชำนี่

ไอ้สคริปต์เนี่ยมันของคุณแองจี้เขาไม่เหรอ

เขายกอยู่ ไม่เป็นไรเพราะคุณแม่เนี่ยเป็นแบบพนักงานขาย
แล้วก็เห็นภาพมากแบบเป็นผู้แบบการแสดงดีเยี่ยม

จี้ต้องสักคำแล้วล่ะจริง

จริงมันจะเหมือนของเกาหลีเลยไม่ต้องบินไปถึงเกาหลี

จากเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเรื่องรสชาติแล้วเนี่ย
คุณดูเปลือกเปลือกของเขาเนี่ย
สาลีเกาหลีเปลือกจะบางบางมาก
เนื้อสาลีแม่งโคตรละเอียดละเอียดแบบเต็มเลยนะฮะ
จริงแล้วบางคนก็บอกว่าประโยชน์ของสาลีเนี่ย
มีมากมายเลยจริงนะฮะเช่นวิตามินซีสูง
มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน

อุดมไปด้วยส่วนประกอบของน้ำ
ช่วยให้ชุ่มคอคอแห้งเจ็บคอระคายคอแก้กระหาย
อุดมด้วยไฟเบอร์ด้วยอันนี้เขาบอกอุดมด้วยไฟเบอร์
แล้วยังเป็นผลไม้ที่มีฤทธิ์เย็นนะครับ
คือแบบว่าเอาง่ายคือเหมือนแบบว่าบางทีเราร้อนใน

สามารถช่วยลดความร้อนในร่างกายช่วยเรื่องของอากาศร้อน
และที่สำคัญเนี่ยแอนตี้ออกซิแดนมีสารต้านอนุมูลอิสระ
มีเส้นใยอาหารสูงมีส่วนช่วยในการขับถ่าย
ป้องกันการท้องผูกเขาบอกว่าคนเกาหลีเนี่ยอยากหุ่นดีเนี่ย
เขากินสาลีกันนะคุณ จริงจะบอกว่าแบบว่า
หวานหอมกรอบอร่อยนะคะอย่างเวลากัดไปเนี่ย
มันจะแบบว่าชุ่มฉ่ำมากเลย
และที่สำคัญความหวานของสาลีเกาหลีก็คือ
มาจากน้ำตาลที่ร่างกายสามารถนำไปใช้เป็นพลังงานได้ทันทีด้วยนะคะ
ทำให้เราเนี่ยเวลากินเข้าไปปุ๊บเราจะรู้สึกไม่หิว
อันนี้คือสำคัญมากผู้หญิงที่แบบอยากจะควบคุมน้ำหนัก
นี่คือบอกเลยว่าคุณต้องมองหานี้กินสาลีเกาหลีเหมาะมากเลยทีเดียวนะคะ
แล้วก็กลิ่นหอมของสาลีเนี่ยยังช่วยแบบว่าให้สดชื่นได้ด้วย

ใครอยากลิ้มลองชิมรสชาติของสาลีเกาหลี

ไปหาซื้อกันได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำในบ้านเราเนี่ยแหละฮะ

คุณแม่ก็ดูนี่นะคะจะมีนี่นี่เห็นไหมคะ
นี่ถึงจะเป็นสาลีที่ปลูกที่เกาหลีครับ

จะมีทั้งแบบสตอเบอรี่ก็หวานฉ่ำอังุ่นลูกพับแอปเปิ้ล

ต้องรีบไปซื้อกันนะคะเพราะว่าต้องบอกว่าหมดเร็วมาก
อย่างที่บอกไปวิธีสังเกตก็คือดูได้เลย
นี่ค่ะ นี่เลย อร่อยแน่นอนอืม ไหนคะ
นี่ไงคะ พี อาร์
นี่คือมั่นใจเลยของแท้นะคุณแม่นี่อร่อยพรีเมียม
หน้าหนาวอย่างนี้ ขออีกชิ้นได้ไหมครับพี่เมย์ค่ะ กินอร่อยมากเนี่ยเรากินกันจะหมดจานอยู่แล้วไปหาซื้อกันเอง

วันนี้เรียกว่าเป็นฤดูที่กินสาลีอร่อยที่สุด

ทุกคนเงียบไปคุณแม่มาเมื่อกี้คุณแม่ก็กัดแล้วก็แบบ
โอ้ฉ่ำมากอะ จะต้องกัดให้ดูแบบนี้
ไม่เธอสอนยังไงอะเธอสอนเขายังไงเธอ

แม่กรอบกรุบเนี่ย น่าตบปากมันนะ

สวัสดีค่ะ